วันนี้ค่ะมีร้านอะไรมาแนะนำคะคุณชนะ
ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูแลช่องปากกับร้านยาสีฟันสมุนไพร
สยามภูมิรินนะ
แล้วมีน้ำผึ้งมาดูก้า
ช่วยแก้ปัญหาในช่องปากได้สบายจบเลย หลอดเดียวจบเลยอืม
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางที่เราขึ้นให้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่แต่ช้าแต่แต่ช้าก่อนถ้าบอกว่ามาจากการฝากร้านกับทางไทยรัฐ
แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษสองหลอดใหญ่เพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ราคาเต็มเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะ
เอางี้คุณจดชื่อที่อยู่ให้พร้อม

เรามีรายละเอียดของร้านค้าฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดอยู่แล้ว
แต่ถ้าพ่อค้าแม่ขายท่านไหนอยากจะให้เราช่วยโปรโมทให้
เราก็จะโปรโมทสินค้าให้คุณฟรี
ใช่แล้วค่ะเพราะเราจะโปรโมทรีวิวสินค้าแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคุณผู้ชม